มาซื้อของเยาวราช หรือเปล่า?

นี่เจริญกรุงยังอ้าวเจอป้ายเจริญกรุงแล้ว โอเดียน เฮ้ยโอเดียนอยู่ไหนวะ นี่ไงโอเดียนนี่ไง นี่ไงร้านโอเดียน ลง ไหน เอา

ซึ่งได้วิธีการทำเมนูบะหมี่ฮ่องกง
มาจากเชฟชาวฮ่องกงแท้
และด้วยความชอบในอาหารทะเล
จึงเกิดการผสมผสานกลายเป็นเกี๊ยวหมี่ปูทะเลขึ้นมา
ซึ่งร้านนี้ให้ความสำคัญกับทุกวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่ต้องสดใหม่เท่านั้น
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนเจริญกรุง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยนี่โอเดียนโอเดียนโอเดียน

คนนำไปเยอะแล้วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เอาคนแก่มาให้เขาทำไม

เสิร์ฟเลยฮะ มาเลยฮะมาเลยฮะ โอ้โหนะ

มาแล้ว บะหมี่ หรูหรา ไฮโซค่ะ ชามละ โอ้ นี่นี่ นี่ เฮ้ย

วางเงินจำนวน หนึ่งพันหกร้อย บาท

เมนูบะหมี่ก้ามปู

เส้นเล็กเหนียวอร่อยไม่เละ
และก้ามปูจะเป็นก้ามปูสดสดใหม่ใหม่

รับรองได้ว่าถ้าได้รับประทาน
จะต้องติดใจจนต้องสั่งจานต่อไปแน่นอน
โหนี่คุณกินแบบว่าชิลมากเลยนะ
โอ้นี่สามารถกินได้เลยก่อนเขาจะมาถึงกันเนี่ย เออ กินไม่ปรุงเลยนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วเหรอกินแล้วเหรอกินแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมทำไมชามเดียววะ มาแล้วมาแล้ว เท่าไหร่วะเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยห้าร้อย มาแล้วมาแล้ว ของพี่ ครับ

ร้อยเหรอ เฮ้ย ดูปูเอาพี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไปไหน เฮ้ย ไอโอ๊ต มาโอ้ทำเวลาดีมากร้านนี้เราสุดยอดไปไปไป เร็วๆ เอาป่ะตัวช่วยเอาเปล่า อืม เอาละเว้ยเอาละเว้ย เชฟ
ตัวช่วยครับ โดยลูกทีมของคุณ จะต้องรับ

ทายนะครับ โดยลูกทีมห้ามพูดออกมาเป็นคำแต่สา

ท่าทางได้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว

แมว แมว แมว แมวน้ำ สบายสบายสบายต่อมาต่อมา
เสือเสือ ลูกเสือสามัญ เสือดาว

ผมลดให้ สามจานครับ

เขานำไปตั้งเยอะแล้ว มันไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอไปตั้งนาน
โอ้ย ข้างหน้า

เฮ้ยแต่รถคันนี้ไม่ต้องห่วงปาดเปรียวอยู่แล้วแป๊บเดียว

ตรงเออเนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นอย่างเดียวนะว่าให้เขาหลง

ทางเข้าอย่างนี้

มีใครไม่รู้มายืนใส่แว่นดำกลางแดดเสื้อ

ไม่แตะ อืม อ่า อ่า

โทรตามแล้วบอกว่าต้องกินแล้วให้มาเลย

ไปเร็ว โอ้

บนนี้เลยเหรอ มาแล้ว

คราวหน้าอย่าเอาคนแก่มาแข่งได้ไหม

ไหนอะ

คุณแพ้แล้วคุณต้องยอมให้ผมทำทุกสิ่ง

ผมก็กลัวเหมือนกัน เออขวัญหัก เชฟ ผมขอเลยนะ ปิดรายการเถอะ สัปดาห์นี้ไม่ไหวจริงๆ ปวดหัว ครับผม ฮะ ได้ครับไม่ไหวนะครับ ได้ครับผม ครับผม เออขวัญหักอะ

และหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ คุณพากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพลที่

เออเดี๋ยวรอลูกหลานมาไป

เอ่อ fifty บาท ฮัลโหล thank you thank you thank you thank you เอาละไม่ง้อแล้วกูขายข้าวต้ม